ก็จบลงไปแล้วเช่นกันนะคะ
นัดที่ ยี่สิบหก เกมสุดท้ายของฤดูกาลนะคะ
ซึ่งถ้าหากว่าการท่าเรือชนะก็จะเป็นแชมป์ทันทีนะคะ

การท่าเรือนำก่อน สาม ประตูต่อศูนย์ค่ะ
แต่หลังจากนั้นเจ้าถิ่นฮึดสู้

และอีกหนึ่งลูกค่ะมาได้ในนาทีที่ ยี่สิบห้า จากทรงชัยเลิศฤทธิ์ค่ะ
อย่างไรก็ตามการท่าเรือก็มาได้อีกสองประตูในช่วงท้ายเกมนะคะ
ได้จากธนากูลวิเชียรกุลทำแฮตทริกในนาทีที่ สามสิบ

ถือเป็นแชมป์สมัยที่สองต่อจากปี สองพันเจ็ด สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะคะ
แล้วก็รับเงินรางวัลไป สองล้านห้าแสนบาทค่ะ

มภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เอาชนะสิงห์สมุทรสาครไป สี่ ประตูต่อ
เก็บสามคะแนนสำคัญรอดตกชั้นได้สำเร็จนะคะ
มีศรีสะเกษค่ะแพ้สุราษฎร์ธานีหนึ่งประตูต่อ
กรมทางหลวงค่ะชนะห้องเย็นท่าข้าม ห้า ประตูต่อ
นะคะจบเกมนี้เกียรติยศแลมเขต
ปตันทีมกรมทางหลวงก็ประกาศอำลา
ทีมชาติฟุตซอลทีมชาติไทยด้วย
สรุปตารางคะแนนหลังจากจบฤดูกาล
เป็นการท่าเรือนะคะที่คว้าแชมป์ไปครองมีห้าสิบหกคะแนน

มี ยี่สิบสี่ คะแนนกับศรีปทุมที่ไม่มีคะแนนเลยค่ะ